มีลูกสาวของครอบครัวหนึ่งนะคะอยู่ม๒
บอกว่าถูกผู้มนุยการโรงเรียน
เป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดลบบุรี

จนตาเกือบบอดคุณภาคภูมิ
เนี่ยตามองแทบไม่เห็นมาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญไป

คือทางครอบครัวเขาโพสต์คลิปนี้

ตอนแรกก็อักเสบแล้วก็เริ่มปวดตา
ตาเริ่มพร่ามัวคือตาเกือบบอดนะคะ

คุณแม่ก็เล่าให้ฟังว่าปกติเนี่ย
ลูกสาวที่อยู่มสองก็จะไปโรงเรียนสายบ่อย

ต้องเห็นใจด้วยนะสาเหตุที่ลูกไปสายเพราะ
ต้องช่วยทางครอบครัวขายของค่ะ

ลูกสาวเนี่ยต้องปั่นจักรยาน

วันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมา

ก็ไปแปดโมงสี่สิบเก้านาที
ต้องเข้าแถวแปดโมงใช่ไหม เคารพทงชาติไปแล้วเรียบร้อย

ทุบลูกสาวทุบไปที่คอ
พอลูกกลับบ้านตอนเย็นก็มาเล่าให้แม่ฟัง
แม่ก็พาไปหาหมอหมอก็บอกว่าโอ๊ยเนี่ยกล้ามเนื้อที่คออักเสบนะ
พออีกวันหนึ่งเริ่มปวดค่ะปวดคอหนักมาก
แล้วมันไม่ได้ปวดแค่คอคุณภาคภูมิมันลามไปถึงหู
ลามไปถึงตาข้างขวาจนสิบห้ามกราคมตาพร่ามัวมองแทบไม่เห็นเลยอะค่ะ

แต่ถามว่าทุกกรณีมันรุนแรงเกินไป
ถึงขั้นอย่างนี้หนึ่งคุณตีก็ได้

แล้วมันเป็นเด็กผู้หญิงพอเป็นผู้ชาย
การกระทำมันไม่สมควรอยู่แล้วไม่มาดูเลย
ไม่เคยมาถามอาการเลยว่าเป็นยังไงอะไร

อันนี้ก็ต้องให้เขาเข้ามาคอยดูแลเพราะว่า

ไม่เห็นเลย ใช่ จะไปเปลี่ยนดวงตาวันที่สิบสอง
แล้วมอง เข้าได้ถึงจะโอเคถ้าไม่ได้ก็แสดงว่าน้องก็มองไม่เห็นเลย
ใช่และอีกอย่างหนึ่งขนาดผัวครูอยู่โรงเรียนเขาไม่รู้เขาไม่เคยมา
เขามาหาว่าพ่อแม่ไปเกลียดครูไปเกลียดหน้าผอ.

แกล้งให้ลูกหนูตาบอดเขาพูดมาได้ยังไงกลางงานศพ
ส่วนน้องที่ถูกพอตบเขาที่ต้นคอจนตาเนี่ยนะฮะ
มีปัญหาเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุยอมรับว่าตัวเองมีความผิดนะฮะ
ที่ไม่ได้ทำเวรที่ต้องรับผิดชอบในการล้างห้องน้ำ
เพราะว่าไปสายแล้วก็ติดขายของช่วยที่บ้านนะครับ
หลังจากถูกทำโทษรู้สึกเหมือนว่าจะสลบเลยนะน้องบอก
เดี๋ยวฟังที่น้องเล่าให้ฟังหน่อยครับ ลองเล่าอีกรอบหนึ่งคือเขาใช้ส่วนไหนตีตี ช่วงช่วงเนี้ยค่ะ เป็นข้อมือใช่ไหมครับ ค่ะเขาจะตีลงหลังหนูแต่ตรงเนี้ยเขาโดนคอหนูก่อน ค่ะ อ๋อโดนคอก่อน หลังจากนั้นเราเจ็บหรือยังไงครับตรงตอนนั้น เหมือนมันแบบว่าเหมือนมันจะสลบอะค่ะพี่ แล้วพอกลางวันเพื่อน
มันมาเห็นว่าต้นคอบวมเพราะว่าหนูไม่รู้ว่าต้นคอมันบวม
เพื่อนทักว่าพอไปทำอะไรมาถึงบวม
ก็เลยรู้ว่าโดนตีจนคอบวม ก็เลยส่งไลน์หาแม่ค่ะ
มันมันแรงไปค่ะตามจริงตีหนูหนูก็ไม่ว่าค่ะ
แต่อันนี้ตาหนูมันมองไม่เห็น
เรื่องนี้คุณแม่ของน้องไปแจ้งความไว้แล้วนะครับ
ไปร้องเรียนที่ต้นสังกัดคือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในจังหวัดลบบุรีด้วย
ต้นสังกัดก็บอกให้แม่ไปตกลงกับผู้อำนวยการโรงเรียน

แล้วก็ปฏิเสธว่าตนไม่ได้ทำโทษเด็กนักเรียนเกินกว่าเหตุนะฮะ
เราก็ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนที่เกิดเหตุ
ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากผู้มนุยการโรงเรียนคนนี้
แต่ว่าก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูล
เพียงว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ต้นสังกัดกำลังตรวจสอบ
คนที่จะให้ข้อมูลได้ก็คือ
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลบบุรีเขตหนึ่ง
แต่ขอยืนยันว่าตนไม่ได้ตีเด็กเข้าไปที่คอ
แต่ว่าตีที่หลังบอกว่าตีที่หลัง
ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามคณะกรรมการศึกษาของโรงเรียนนี้นะครับ

นายอนันต์กล่อมกูลประธานกรรมการสถานศึกษาอธิบายว่า

โดยผู้อำนวยการสำนักงานเขตได้เรียกทั้งสองฝ่ายไปตกลงกันให้ช่วยเหลือ
แล้วก็พอโรงเรียนก็กล่าวขอโทษตั้งแต่วันนั้นแล้ว

และอยากให้ตรวจสอบเรื่องสายตาของเด็กว่าเกิดจากอะไรกันแน่
เพราะมีข้อมูลก่อนหน้านี้ว่าสายตาของเด็กเองก็มีปัญหาอยู่แล้ว
เรียนทั้งหมดมาเข้าแถวหน้าหน้าเสาทง ครับและเด็กเด็กคนนี้ ไม่ลงมาเข้าแถว ไม่ลงมาเข้าแถวคือว่าอยู่ในห้อง อยู่ในห้องเรียน นะครับ แล้วก็ผอก็ไปตาม คือว่าไปไปตามในห้อง ไปดึงมือ
แต่เด็กอะสะบัดมือเหมือนยื้อยัดยื้อยื้อฉุดยื้อกันนั่นแหละนะครับ
พอก็ดึงมาดึงมือมาแล้วก็ใช้แบร์มือตบไปข้างหลัง
และเหตุก็เกิดอย่างนี้อย่างที่ที่เกิดเหตุนะนะ

นำเหตุเนี่ยไปไปร้องที่เขต
ด้านรองประธานกรรมการสถานศึกษานายอดุลเปรมปราคิน
ก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะมากล่าวหาว่า
พอทำร้ายเด็กจนเด็กตาบอดเนี่ยมันน่าจะเกินไปหน่อย
บอกว่าต้องไปดูก่อนหน้านี้ด้วย
ว่าเด็กมีปัญหาทางสายตาอะไรมาก่อนหรือเปล่า
ก็คล้ายกับอย่างที่บอกว่าที่ประธานพูด
รองประธานก็พูดเหมือนกันลักษณะเดียวกันนะคะ ผมเคยโดนหนักกว่านี้ตอนผมเรียนหนังสือน่ะมันไม่ไม่น่าจะใช่ครับสายตาเสียแต่ต้องดูว่าประวัติเขาน่ะ เขาเป็นเป็นมีปัญหากับสายตาหรือเปล่า เดี๋ยวเราตรวจสอบข้อที่จริงให้เพิ่มเติมค่ะซึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะเรื่องนี้เดี๋ยวเราตามความคืบหน้าครับ